ปีนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเดินทางโดยรถสาธารณะนะครับหากมีปัญหาหรือว่ามีการบริการไม่สุภาพ
เกิดข้อขัดข้องใด หนึ่งห้าแปดสี่ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ร่วมกันคนละไม้คนละมือในการป้องกันลดอุบัติเหตุนะครับ
ในขณะที่บรรยากาศสีสันกิจกรรมสงกรานนั้นเริ่มต้นขึ้นแล้วในหลากหลายจังหวัดนะครับ
ที่นครพนมเองก็มีการจัดทำรอกเพื่อที่จะส่งน้ำพระบนยอดพระธาตุพนมนะครับ
ในขณะที่สุโขทัยนั้นชาวศรีสัชนาลัยในวันนี้เองร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ครับ
นำบรรดาข้าราชการและประชาชนร่วมทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์
รูปที่เดินลงมาจากวัดเขาพนมเพลิง
ภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยครับ

เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์เพื่อโปรดมนุษย์
เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสงกราน
หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยด้วยนะครับ
พร้อมกันนี้ยังประกอบพิธีบวงสวงศาลหลักเมือง
ก่อนเริ่มประเพณีส่งน้ำโอยทาน สงกรานต์ศรีสัชนาลัยครับ

ลานอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลซับพุทธา
อำเภอชนแดนมีการจัดประเพณีรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ
เกือบ ห้าร้อย คนในปีนี้นะครับ
เพื่อส่งเสริมให้ลูกหลานได้เห็นคุณค่าของผู้สูงอายุ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักและชื่นมื้นสนุกสนานครับ

วัดพระธาตุพนมจัดทำรอกดึงขันน้ำอบน้ำหอม
ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้นำน้ำอบน้ำหอมนั้น
ขึ้นไปส่งน้ำบนยอดพระธาตุพนมความสูง ห้าสิบสาม เมตรนะครับ
เสริมสิริมงคลสูงสุดเหมือนกับทุกๆปีครับ
ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับคุณผู้ชม

ที่จะสร้างความประทับใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
ซึ่งปีนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งครับ